ไปดูวัวแปลกกันบ้างดีกว่าเรามันแค่เด็กบ้านบ้าน

เพราะฉะนั้นไปดูวัวตัวนี้เขามันโค้งนี่
แต่เขาโค้งอย่างเดียวไม่พอมันมีล้อมียางมาติดเอาไว้ด้วย

เนี่ยครับเอาล้อยางเนี่ยนะไอ้ยางที่แบบเป็นอยู่ตรงล้อมอเตอร์ไซค์
ยางในมันมาพันรอบเขาไว้แบบนี้
นี่ครับเจ้าวัวตัวนี้ลักษณะแปลกนี่แหละกำลังเล็มย่าอ่อน
แถวริมถนนสายพิมายดงใหญ่ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัด

มันก็จะกรุบกรอบ
มันก็จะหอมหวานตามวัยของย่าอ่อนนั่นเอง

คือเขาบอกว่าเขามันจะโค้งหากัน

แต่ถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมียางอะไรมา
มารัดอะไรไว้แบบนี้ งั้นไปถามเจ้าของนายนุกูลทองดีนอกอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของวัวเนี่ย ต้องทำไมอะทำไว้เพื่ออะไร
บอกว่าไอ้วัวตัวนี้เนี่ยนะเป็นแม่วัวเป็นแม่วัวพันธุ์ดีอายุประมาณเจ็ดปีชื่อนางคูณ
นิสัยมันอะชอบพุ่งคือเป้าหมายมีไว้พุ่งชนไง มันชอบพุ่งใส่วัวตัวอื่นๆ อ๋อ
โดยเฉพาะลูกวัว อืมเห็นลูกวัวไม่ได้จะพุ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลย เออถ้าไม่เอายางล้อรถยนต์มา แบบว่าดัดแปลงสวมเอาไว้แบบเนี้ย อืม อ๋อมันจะขวิดอย่างเงี้ยใช่ไหม ค่ะ
โอ้โหไม่งั้นวัวตัวอื่นโดนแทงเนี่ยเป็นแผลนะ เออก็เลยต้องทำแบบนี้เอาไว้ เออเข้าใจได้
เอางี้เขาบอกว่าวัวที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดมีสิบหกตัว ซื้อนางคูณเนี่ยเจ้าวัวตัวนี้มาเนี่ยราคา สามหมื่น บาท
ปัจจุบันนางคูณนะให้ลูกออกลูกมาแล้วถึงสามตัว
ลูกดกบอกเลยนางคูณลูกดก เป็นแม่พันธุ์ชั้นดี เป็นแม่พันธุ์ที่ดี
แต่ลูกที่ออกมาทุกตัวเหมือนนางคูณเป๊ะ เขาอะเหรอ

แต่อย่างนี้ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็จะอนุรักษ์แล้วก็เลี้ยงดูมันอย่างดีเพราะว่าเขามันสวย
เขาสวยเนอะไม่ได้เขาสวยอย่างเดียวเนอะ

โอ้ยชีวิตเศร้าแท้

อย่าไปหาเขาไปทะเลดีกว่า